กลับมาอยู่นะคะในช่วงแม่บ้านติดเด็กกันต่อคุณผู้ชมวันนี้เราจะสวยด้วยเรื่องนวัตกรรมสวยด้วยแทททู อ่า ค่ะ
ซึ่งช่วงที่แล้วเราก็เมาส์มอยกันไปเกี่ยวกับคุณสมบัติต่างนะคะสำหรับสองตัวนี้นะคะ
แต่ฟังแล้วนี่มันน่าใช้มากมากเลยอะแต่แล้วตอนนี้ป้าน้องพิมพ์อ่า
เตรียมมารีวิวภาคปฏิบัติให้เราดูกันแล้วค่ะคุณผู้ชมคะว่าเจลคิ้วกับตัวลิปแทททูเนี่ยจะเป็นอย่างไร

จังเลย สวยแซ่บเวอร์ by ป้าพิมพ์ Beauty
บล็อกเกอร์ชื่อดังอันดับต้นๆของเมืองไทย
ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะก็คือการทดสอบนวัตกรรมของเราในวันนี้
โดยที่พิมมีนางแบบสาวสวยอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ
ที่เปิดใจมากที่จะทดลองนวัตกรรมทั้งสองตัวนี้เลยค่ะ
ถ้าเกิดว่ายังไม่คุ้นเคยหรือว่าใช้เป็นครั้งแรกๆนะคะ จะแนะนำให้เขียนคิ้วด้วยดินสอเขียนคิ้วธรรมดาทั่วไปก่อนนะคะ
เพราะอย่าลืมว่าถ้าเกิดว่าคุณทาเบี้ยวแล้วก็คุณจะต้องอยู่กับคิ้วทรงนั้นไปถึงหนึ่งสัปดาห์ทีเดียวค่ะ
เอาละค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้นะคะพิมจะวาดโครงคิ้วให้กับนางแบบก่อนค่ะ
ด้วยการใช้ตัวดินสอนี่แหละค่ะที่เป็นตัววัดนะคะ แล้วก็วาดจุดทิ้งเอาไว้ จากนั้นเนี่ยเราก็จะค่อยๆวาดขึ้นโครงให้กับคิ้วนะคะ
เมื่อสักครู่นี้พิมก็วาดโครงคิ้วให้กับนางแบบไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เช็คกันแล้วด้วยว่าทรงนี้โอเคและรับได้นะคะ
ซึ่งนางแบบของเราเลือกที่จะใช้เป็นสีอ่อน
เพราะว่านางแบบเนี่ยทำสีผมมานะคะเวลาที่เราดูเราก็เทียบกับสีผมนิดนึงนะคะ
อย่าให้สีคิ้วเนี่ยเข้มกว่าสีของผมของเรามากเกินไปนะคะ จะทำให้ดูโดดนะคะ
หลังจากที่วาดโครงคิ้วและลงคิ้ว
จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะทำไปเลยพร้อมๆกันค่ะ
สำหรับทิปเล็กน้อยที่จะให้ตรงนี้นะคะก็คือ
ให้ค่อนข้างฉ่ำแล้วก็หนานิดนึงนะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณลงบางเกินไปเนี่ย
Pigment นะคะจะมีไม่เพียงพอที่จะไปทำให้ริมฝีปากของเราเนี่ย
เปลี่ยนสีไปเป็นสีเดียวกับตัวผลิตภัณฑ์ได้ค่ะ หลังจากตอนนี้นะคะก็จะรอไปอีกประมาณสิบนา
เพราะว่าตัวลิปแทททูเนี่ยต้องการเวลาประมาณ สิบ นาทีในการเซ็ตตัวนะคะ เพราะฉะนั้นพิมใช้เวลาในการเขียนคิ้วไปเรียบร้อยแล้ว

เพราะฉะนั้นอีกเพียงสิบนาทีเท่านั้นค่ะ

ตอนนี้ก็ผ่านไปสิบนาทีแล้วนะคะ
ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาดูผลลัพธ์กันนะคะ
นาทีแห่งความจริงเช่นกันนะคะ
พี่ท็อปน้องอ๋อมน้องไอซ์ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
กับการทดลองใช้นวัตกรรมทางด้านความงามทั้งสองตัวนะคะ

เป็นตัวพิสูจน์แล้วว่าเวิร์คจริงนะคะ
ใครยังไม่ได้ลองตัวไหนพิมขอแนะนำเลยค่ะว่าควรจะต้องลองนะคะ
แล้วก็ลองแล้วชอบตัวไหนมากกว่ากันอย่าลืมติดเรทให้พิมด้วยนะคะ

นางแบบสวยคิ้วปังปากเจิด
ทั้งสองชิ้นนี้นะเหมาะมากกับยุคแห่งความเร่งรีบในปัจจุบันนะคะ
คือเวลาเป็นเงินเป็นทองไง

ทาคิ้วเต็มปากตลอดเวลาแล้ว

นวัตกรรมจะต้องก้าวหน้าไปเรื่อย
อยากให้มีมากเลยอะเนอะ
แต่หน้าแม่สงสัยหามาตรฐานยากอะ เออที่ต่างไปรวมบอกว่าอยากหน้าเหมือน แม่อยากหน้าเหมือนใครเหรอ
เกิน แม่อย่าขี้เกียจขนาดนั้นเลย โอ้เราใช้ตัวช่วยให้เป็นประโยชน์ดีไหม ไม่งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า เหรอเหรอ เออก็ได้
นวัตกรรมสวยด้วยแทททูพร้อมแล้วเรามาติดเลทกันเลยค่ะ ติดเรท มาพร้อมแล้วเรามาติดเลทตัวแรกเลยนะคะ

พร้อมแล้วหนึ่งสองสาม

ถ้าคนเขียนคิ้วไม่เก่งหรือไม่เซียนเนี่ย

เขาจะใช้อันนี้แล้วมันจะเซียนได้
คือเข้าใจไหมว่าคิ้วของเรามันไม่พร้อมที่จะให้พลาด
มีหลายแบบ มันไม่สามารถแบบเป๊ะได้ขนาดนั้น
แต่ต้องบอกว่าอันนี้ที่กล้าลอง
เพราะว่ามันไม่อันตรายไงคือมันมาอยู่ตรงนี้ยังไง
มันไม่ซึมผ่านกระโหลกแม่เข้าสมองแน่
ว่าเออเขียนตรงนี้แม่สบายใจ
เราก็ชอบก็ชอบอะไรเรื่องเกี่ยวกับเรื่องคิว

พร้อมเลยถ้างั้นอีกตัวหนึ่งนะคะ
สำหรับบริซัมค่ะ
หนึ่งสองสาม เฮ้ยจัดไปอย่าให้เสี
คุณแม่คิดว่าแทททูที่มาทำที่ปาก

คือพอสีเนี่ยอย่างถ้าเกิดเป็นแทททูของจริงอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะสีมันก็จะไม่ออกมาวุ่นวาย

อกมาซึมออกมาหรืออะไร ไม่แต่
มันน่าจะออกมาแบบละเลื่อละเลื่ออย่างที่ป้าพิมทำให้ดูไงมันมันไม่แดงจ๋า
คือเคยเห็นสาวเกาหลีดูซีรีส์แล้วแบบ

มันดูไม่ใช่สีลิปสติกเพราะว่าปกติสีทำก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแม่
แต่พวกสีอย่างนี้มันจะเป็นแบบแนวสีปากเหมือนสักไปจริง
สำหรับงานคิ้วปังในวันนี้กับตัวแรกมิลเล่
แม่บ้านอ๋อมและแม่บ้านท็อปพร้อมใจกันจัดไปให้เสีย
ส่วนแม่บ้านไอซ์ขอคิดดูก่อนค่ะ
และมาต่อกับนวัตกรรมสวยปากเป๊ะกับบริซัม
ที่แม่บ้านไอซ์และแม่บ้านอ๋อมแท็กทีมกันจับไปอย่าให้เสีย
แต่แม่บ้านท็อปออกตัวขอคิดดูก่อนนะจ๊ะ

ลองไปเลือกให้สวยแซ่บเวอร์กันนะคะคุณแม่บ้านค่ะ
เอาอย่างนี้นะคะตอนนี้ต้องมาแย่งชิงกันแล้วล่ะ

สำหรับแม่บ้านประจำบานอย่างเราเนี่ยนะคะ
ผลิตภัณฑ์มิลเล่มาแจกคุณแม่บ้านสองรางวัล

ติดตามกติกาได้นะคะที่ เฟซบุ๊คแฟนเพจแม่บ้านประจันบานค่ะ

ช่วงหน้าใครจะไปเติมคิ้วเติมปากก็ไปนะคะ
เพราะว่าผู้ชายในฝันที่อภิเชิญมาในสัปดาห์นี้
รับรองว่าเขาจะแบบมาให้พวกเราแย่งกันกระจุยกระจายแน่เลย